มาดูอีกหนึ่งพฤติกรรมของสิงสาราสัตว์
ลิงนั้นมันแสนสนจับนู่นจับนี่จับนั่น
แต่ผมขออย่างหนึ่งแล้วกันไอ้ลิงตัวนี้
จับตรงนี้จับได้แต่อย่าบีบนะ
เฮ้ยลิงโอ้โหดูมันดูมันโอ้ย

งี้แล้วเหรอ มันคิดว่าขนม มันคิดว่าอะไรคุณว่าคุณว่าลิงคิดว่าอะไร คุณคุณตอบแล้ว ลิงเวลา มัน

กินผลไม้ไหมล่ะ ใช่ อันนี้คุณคิดว่ามันคิดว่าอะไร มันก็จะเด็ด โอ้โฮ ตะ ลิงปิงแน่เลย กล้วยไหมกล้วยหรือเปล่า โอ้ ลิงมันจะชอบเหรอคุณ ก็ อืม เออ มันชอบ กินของเปรี้ยว
กินของเปรี้ยวไง คุณผู้ชมรู้จัก นั่นสิ
ตะลิงปิงไหม ใครไม่รู้จักไปเปิดดูเองแล้วกัน รู้จักสิใครจะไม่รู้จักหรอ

เด็กหัวเราะดูดิ
ใจคุณชนะจริงเลย เออเอา

อย่าไปอะไรมากมายนะขอบคุณติ๊กต๊อกก่อนคุณกันดาริออสนะครับ
ที่มาฝากโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกครับ